ดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์นี้ฝั่งหนึ่งเป็นรายเดอร์ผู้ชาย
อีกฝั่งนึงน่ะใส่ชุดสีดำเป็นผู้หญิงแหละ
แต่คือจะห้าวหน่อยเดี๋ยวให้ดูทั้งสองคนโอ้โหปะทะคารมกัน

ยังไงอะไรเดอร์เปิดฉากก่อนซัดเข้าไปฝั่งผู้หญิงเสื้อสีดำคนนี้เธอก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ ใช่ กลับเหมือนกันนะ แล้วคลิปก็ตัดไปเท่านั้นเพราะว่าคนถ่ายก็ตกอกตกใจนี่ตอนนี้ผมกลัวมาก กลัวจะเอาหมวกกันน็อกฟาด กลัวใช่ไหม หวาดเสียวไม่แล้ว ใช่
ทำไมถึงต้องเถียงกันขนาดนี้ คือมันต้องมีเรื่องอะไรแน่แหละสำหรับไรเดอร์กับผู้หญิงเสื้อดำคนนี้เนี่ยมันมาจากมอเตอร์ไซค์ของไรเดอร์เขาที่แล้วขี่ตาม
ว่าศูนย์วิทยุกู้ภัยสุรินทร์เขาได้รับ
แจ้งบอกว่าเนี่ยมาดูหน่อยมีรายเดอร์ทำร้ายผู้
พอไปตรวจสอบเจอผู้หญิงคนนี้
ลักษณะที่เจอนะตอนนั้นน่ะนะ

แล้วมีแผลฉีกขาดตรงจมูกค่ะ

เอาตัวขึ้นท้ายรถรถส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

เธอจะเลี้ยวเข้าสุรินพาซ่า
รายเดอร์มาปาดหน้า
แล้วรถของรายเดอร์ก็ขี่เร็วไง
ทีนี้เธอก็เลยแบบพอมีคนปาดหน้าก็แบบเฮ้ยอย่างนี้
แต่ไม่ได้ว่าอะไรนะเฮ้ยไปอย่างเดียว
ฝั่งนั้นรายเดอร์ขี่ตามมาเบียดจอดข้างทาง

ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเปิดไฟเลี้ยวอยู่ไง
ก็แค่ตะโกนเฮ้ยเฉยแค่นั้นเอง
ปรากฏว่าก็เถียงกันไปเถียงกันมา

จนฝ่ายรายเดอร์ต่อยเธอนะคะ
แล้วหลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาลแล้ว
บอกว่าคลิปนี้ที่คนถ่ายนั่งอยู่ในรถ

แล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีกับรายเดอร์คนนี้นะคะ